ร้องได้ให้ล้าน

แม้ อาไม่ว่างจะช่วยชีวิต
หลานก็ไม่ว่า
เพราะอานั้นงานมากมี
คุณอาจงช่วยบอกชี้
ว่าบ้านดนตรีเขาอยู่ที่ไหน

เพลงที่สาม
คุณอาค่ะ

ลีลาออกครบถ้วนทีเดียวนะครับ
เวลาคุณพาร้องเพลง

คุณหมอถึงให้คุณพาเขาเนี่ยฟังเพลงร้องเพลง
คุณพาจะลืมทุกอย่างเวลาร้องเพลง

แต่ละคนอยู่ตรงนี้บอกโอ้ตายแล้วตัวช่วยก็ไม่ใช้
เป็นห่วงเหลือเกินแต่ว่าดูจากการร้องแล้วตั้งใจนะ
ตั้งใจนี่มีผายมือนี่นับจังหวะนี่

มีความสุขมากกว่านี้ถ้าคุณป่าเฉลยว่าร้องได้

เอาละครับเพลงที่สองนะครับ

คุณพาร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่

มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณพาร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ไม่ผิดหวังสำหรับแฟนคลับจริง

มาเอาสวยกันอย่างเดียวนี่เอาตังค์ด้วยแล้วล่ะ นะ ตอนนี้หกหมื่นบาทที่อยากได้นี่ก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้ว ยินดีเลย แหละ
นะครับ ดีใจ ด้วย ดีใจไหมจ๊ะดีใจจ้ะ โอเคไหมเนี่ยร้องได้สองเพลงแล้วอะ โอเคจ้ะ
ภูมิใจไหมเนี่ย ภูมิใจจ้ะ น่าจะทำให้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคุณพาคุณพา
เป็นคนที่ทำอะไรได้สำเร็จอยู่นะ ต้องชื่นชมตัวเองอย่าไปต่อว่าตัวเอง
อย่าไปคิดว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่เนี่ย คุณพายังทำอะไรได้สำเร็จ
ตอนนี้คุณพารับไปแล้วสองหมื่นนะครับก็ต้องเอาไว้ต่อกันคราวหน้านะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังมีเรื่องราวดีรายงานความคืบหน้าของนักสู้ชีวิตแบบพี่พานี่แหละนะ
เขามาออกรายการแล้วเขากลับไปชีวิตของเขาดีขึ้นยังไง
จำพี่หน่อยได้ไหมครับคุณหน่อยนะครับที่อยู่กับพ่อแม่แก่บ้านเก่านะฮะ
บ้านพังได้เงินทุนสู้ชีวิตจากเราไปหนึ่งแสนบาทนะฮะ
ไปทำบ้านใหม่ อยากดูมากเลย นะครับ ไปดูกันไหมคะ ไปดูแล้วก็ไป ถามความรู้สึกพี่หน่อยด้วยว่า
บ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง สวัสดีจ้าหน่อยจ้า
ที่ไปออกรายการร้องได้ให้ล้านได้เงินรางวัลมาแสนจ้า
แล้วก็มีเงินช่วยเหลืออีกจำนวนหนึ่งก็นำมาปลูกบ้านใหม่
นี่จ้าบ้านหลังใหม่ของฉัน
รางวัลที่ได้มานะก็มาซื้อข้างฝาสองหมื่นหลังคาสองหมื่นแล้วก็เสาเก้าต้น
นี่ก็เป็นห้องที่กั้นไว้สำหรับห้องนอน
อันนี้ภาพแห่งความประทับใจที่ไปออกรายการร้องได้ให้ล้าน
ภูมิใจมากที่ได้มีบ้านหลังใหม่อยู่และคนแก่ก็ได้อยู่สุขสบาย
พ่อก็ได้อยู่สุขสบายไม่ต้องดึงพ่อไปหลบฝนแล้วสบายแล้ว
จ้าอันนี้ที่พักพ่อนะที่มาก่อนก็ฝนตกทิ้งก็ต้องเอาพ่อหลบฝน
ตอนนี้ไม่ต้องแล้ว จับนั่งทิ้งก็ต้องไขเตียงสบายมาก
เตียงก็ขอทำเรื่องขออนามัยมาถ้ามันร้อนจะจัดก็ใส่ออกไปข้างนอกได้ใส่ไปทั้งเตียงน่ะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้านที่ช่วยเหลือคนจนได้มีบ้านหลังใหม่อยู่
แล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับผู้ที่ช่วยเหลือเงินตัวนี้ที่ช่วยมาปลูกบ้านขอบคุณจริงๆจ้าขอบคุณจ้ะ
นี่เป็นหลังหนึ่งที่เป็นบ้านที่เรียกว่าได้จากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ยังไม่จบแค่นั้นค่ะมีอีกหลังหนึ่ง ของพี่กบค่ะพี่กบเนี่ยนอกจากจะได้เรื่องความเข้มแข็ง มีอีกหลังหนึ่งฮะ
แล้วก็ได้คนช่วยเหลือเรื่องยาเรื่องอะไรไปเยอะนะคะเรื่องบ้านก็เช่นกันนะคะไปดูในบ้านของพี่กบ
อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งเลยที่โอ้โหได้มาจากรายการ ร้องได้ให้ล้านของเรานี่ครับ
ต้องขอบคุณนะคะท่านผู้บริจาคทุกท่านนะคะตอนนี้ทุกคนนะคะก็ได้รับการเยียวยาไปตามสมควร
แล้วก็อยู่ดีมีสุขมากเลยนะคะยินดีกับทุกคนด้วยค่ะ
ยินดีนะครับแล้วเราก็อยากจะขอยินดีตอบกับคุณพาด้วยนะคุณพาก็น่าจะมีอะไรอะไรที่ดีขึ้น
หลังจากจบจากรายการของเราไปแล้วนะฮะแต่ตอนนี้ยังไม่จบอาจจะอยู่ต่อกันอีกหลายวัน
ได้แต่งตัวอีกหลายชุดนะคุณ พา ฮะ นะพี่ พาไปซ้อม เพลงมาไปทำสมาธิไปฟังเพลงธรรมะ
ไปฟังเพลงที่เราชอบไปทำอะไรให้จิตใจเบิกบานก็อยากให้กลับมาอีกทีถามพี่พาตอนนี้เป็นไง
โรคซึมเศร้าโอ้ยตอนนี้พี่ห้าสิบห้าสิบแล้วก็จะชื่นใจทำการบ้านมาให้หน่อยนะจ๊ะ
วันนี้ก็เนี่ยต้องขอบคุณคุณคุณเขา เพราะว่าเป็นกำลังใจให้กับคุณพาโดยเฉพาะ

กลับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณพาได้ใหม่นะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในวันต่อไป
อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เรามีนัดกัน สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

น้องชายก็เพิ่งเสีย สติแตก วิ่ง ในหมู่บ้านวันที่น้องตายอะ พี่วิ่งวิ่งอยู่คนเดียวอะ มาสามีอีก
เวลาอาการกำเริบร้องดัง

แม่จ๋า